เรื่องของการไม่หลีกทางรถพยาบาลรถกู้ภัยหรือว่ารถฉุกเฉิน

คราวนี้ผู้ที่อยู่บนรถฉุกเฉินเนี่ยเสียชีวิต
กำลังนำตัวผู้บาดเจ็บจากอำเภอแก่งคอยไปส่งโรงพยาบาลสระบุรี
เขาก็ระบุข้อความเอาไว้ด้วยนี่นะฮะเป็นคลิปที่ถ่ายกันไว้ได้นะครับ
ข้างหน้าน่ะเห็นไหมเลนขวาเนี่ยไม่หลีกเลย

คนที่โพสต์คลิปกับภาพเนี่ยบอกว่าคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจและเสี่ยงต่อหัวใจหยุดเต้น
รถพยาบาลพยายามเปิดสัญญาณแล้วก็ไม่ยอมหลบ
เคยเห็นแต่ในข่าววันนี้เจอกับตัวเอง
โอ้โหเนี่ยก็ได้ยินเปิดเสียงเปิดไฟขอทางแต่เขาก็ยังไม่ยอมหลบให้อะค่ะ
คือไม่ใช่ขับเร็วด้วยนะ ขับแช่แบบไม่หลีกให้เลยนะครับ
แล้วก็ล่าสุดครับผู้บาดเจ็บที่เดินทางมากับรถฉุกเฉินเสียชีวิตแล้วนะฮะ

แต่ขณะวิ่งมาตามถนนมิตรภาพเข้าสู่หลักกิโลเมตรที่ หกถึงเจ็ด
มีรถเก๋งสีขาววิ่งมาทางช่องทางขวาแล้ววิ่งแบบนี้ตลอดไม่ยอมหลบเบี่ยงซ้ายให้
จนกระทั่งรถเก่งคันนี้วิ่งไปได้สักสองกิโลเมตร
สองกิโลเมตรนะครับถึงจะยอมหลบให้
แต่พอรถโรงพยาบาล
แก่งคอยที่ส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสระบุรีเนี่ย
ไปถึงปรากฏว่าผู้บาดเจ็บคนนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ก็สัญญาณไฟสัญญาณเสียงนะครับกระพริบไฟให้แล้วครับ
โอเคเขาก็ยังตีขวาคู่เข้ามาอยู่

แล้วพอทราบไหมครับว่าผู้ที่บาดเจ็บที่เราไปส่ง

ก็ผมกลับมาเอาผู้ป่วยอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ
คือมันมีสองเคส
คือเคสที่ไปเนี่ยเร่งด่วนกว่าครับเร่งด่วนกว่า
แต่คนที่เสียชีวิตที่พี่เอาไปเนี่ยคือเสียชีวิต ครับได้ได้ข่าวทางไลน์ว่าเสีย
ครับครับผมก็อยากจะฝากบอกผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนนะครับ
ถ้าเห็นรถฉุกเฉินหรือว่าเห็นรถกู้ภัยกู้อะไรเนี่ย
ที่เขานำผู้ป่วยไปส่งนะครับ
ก็ขอความกรุณาช่วยหลบให้เขาสักนิดนึงนะครับ
เพราะว่าในขณะนั้นน่ะมีผู้ป่วยที่จะต้องการรักษาเร่งด่วนนะครับ
อยากจะขอให้ช่วยหลบสักนิดนึง
จะได้ผู้ป่วยจะได้มีชีวิตรอดปลอดภัย
รถฉุกเฉินอย่างนี้จะมาเปิดเล่นเปิดหัวไม่ได้หรอกครับ
แล้วมันก็ผิดระเบียบผิดอะไรเขาครับ
นอกจากว่า นอกจากมีผู้ป่วยจริงๆนะครับนะ
ผู้ป่วยอาการที่ว่าวิกฤตจริงอะไรจริง
เขาขอความกรุณาทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนน
ถ้าเผื่อเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของท่านก็ให้คิดถึง
หัวอกเขาหัวอกเราเหมือนกันอ่าครับอยากจะฝากบอกนะครับ ผู้ที่อยู่บนรถคัน นั้นนี่เขาใส่ท่อช่วยหายใจเสี่ยงต่อหัวใจหยุดเต้นไง ไปถึงก็ไม่รู้ว่าจะช้าไปเลย ก็เลยเสียชีวิตนะครับเพจ Facebook ที่เขาได้เผยแพร่คลิปกับข้อความเขาก็อัปเดตเพิ่มเติมนะครับเพจ Facebook Street Hero Project นะครับบอกว่าอัปเดตรถเก๋ง Honda ขวางทางรถพยาบาลทางแอดได้สัมภาษณ์คุณบออืมค่ะ ยจิตอาสาซึ่งเป็นผู้ถ่ายคลิปดังกล่าวพบ
ว่าเหตุเกิดช่วงทางเข้าสระบุรีใกล้เคียงจุดเดียวกับรถเก๋งแดง
แต่อยู่คนละฝั่งสวิปแดง

โดยมีผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่บนรถ
ก่อนหน้าคลิปทางผู้ขับรถฉุกเฉินได้มีการเปิดไฟและบีบแตรเพื่อขอทางแล้วแต่ไม่เป็นผล
ทางคุณบอยจึงตัดสินใจถ่ายคลิปจากมือถือ
คุณบอยเป็นผู้ช่วยบนรถไม่ได้เป็นคนขับนะ
หลังจากถ่ายคลิปเสร็จจึงได้กลับมาดูแลผู้ป่วยต่อ
คุณบอยฝากบอกว่าอยากให้ช่วยกันให้ความสำคัญเรื่องการให้ทางรถพยาบาลเพราะทุกวินาทีมีค่า
การที่จะให้รถพยาบาลขับหลบซ้ายขวาเองทำได้ยาก
เนื่องจากรถพยาบาลมีน้ำหนักมากอัตราเร่งก็ไม่ดีเท่ารถเก๋ง
ไม่สามารถขับเกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้
แค่นี้ก็ช่วยชีวิตคนได้นะคะ